นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดงานสงกรานต์สุขใจปีใหม่ไทย
บรรยากาศคึกคัก มีกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
ปล่อยขบวนรถบุพชาติประดิษฐานพระพุทธรูปทักษิณมิ่งมงคลองค์จำลองให้ประชาชนได้ส่งน้ำ
จากนั้นเปิดให้เล่นน้ำสงกรานต์บนถนนข้าวเกรียบกรือโป๊ะจากแยกต้นโพถึงถนนวอชเวียนที่มีการจัดอุโมงค์น้ำ
โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ซึ่งจะเปิดให้เล่นน้ำได้ถึงเวลา สิบแปด นาฬิกา
ขณะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานวันสงกรานต์ภายใต้ชื่อแอแปวแอวปางหมูณสะพานข้ามแม่น้ำปาย
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน เริ่มด้วยขบวนแห่พระพุทธรูปปางประธานพร และนางสงกรานต์
จากหมู่บ้านปางหมูไปตามถนนทางหลวงสาย หนึ่งศูนย์เก้าห้า สิ้นสุดที่สะพานข้ามแม่น้ำปายสถานที่จัดงานให้ประชาชนได้ส่งน้ำ
บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานมีการฟ้อนรำตลอดเส้นทาง